หลายพื้นที่อากาศยังคงเย็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับต่ำกว่า ยี่สิบ องศา แต่ว่าตอนบ่ายนะครับอากาศยังคงร้อนระอุนะครับประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสตอนกลางประเทศไทยจุดแดงๆคือจุดที่ร้อนเป็นพิเศษนะครับจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ระวังด้วยนะครับรักษาสุขภาพให้ดีเป็นพิเศษในระยะนี้และนี่คือทั้ง
หมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหัน